เรื่องราวที่มันแหมเป็นศิลปะวัฒนธรรมกันหน่อย
เป็นของดีของเด็ดของชาวสุโขทัยกันเลยนะคุณผู้ชม
กินกันอิ่มและคราวนี้เราไปเลือกซื้อของฝากกันหน่อย
ของชาวสุโขทัยก็คือชาวไทยภวรค่ะ
เขามีผ้าซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวไทยพวน

เทคนิคของเขาคือจะใช้ขนเม่นเนี่ยนะคะ
จกผ้าก็คือจกเอาฝ้ายเนี่ยสลับสีกันไป
ผืนหนึ่งคุณผู้ชมมูลค่าถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเลยนะ
ไปดูใกล้ดีกว่าว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ

ถือว่าเป็นภูมิปัญญาการทอผ้าของชาวไทยพวน
ด้วยการใช้เทคนิคนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เอาขนแม่นมาจกผ้า
คือมาเหมือนสะกิดมาดึงผ้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งผ้าก็คือผ้าไฟล์สลับสี
ทำให้เกิดลวดลายสีสันสวยงามตามความต้องการ
แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของชาวไทยภวรค่ะ
นางสุนทรีขนาดนิดชาวจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมผ้าของชาวไทยภวร
ให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าพยายามพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่า
ด้วยการใช้เส้นทองค่ะเอามาทอมาใส่ลาย
ให้เป็นลายเฉพาะของชาวไทยภวรศรีสัชนาลัยอืม
ทอด้วยช่างสุดยอดฝีมือนะคะพื้นนึงเนี่ย
ใช้เวลาตั้งสามเดือนเลยนะคะ โอ้โหใช้เวลานาน
ต้องประนีตมากเลยนะเนี่ยประนีต แล้วก็บรรจง
พยายามละเอียดละออมากนะคะทอด้วยเส้นไหมทอง
ซึ่งต้องสั่งพิเศษทำให้ราคาเนี่ยตกผืนละหนึ่งแสนสามหมื่น
ถึงห้าแสนบาทเลยค่ะก็ขึ้นอยู่กับราคา
ขึ้นอยู่กับลายความยากง่ายด้วยนะคะแล้วก็แต่ละลายเนี่ย
ก็จะนำไปทำเป็นหลายอย่างนะอย่างเช่นกระเป๋าเป็นหมวก
เป็นของใช้ต่างด้วย ซึ่งทางนางสุนทรีก็บอกว่า ครับ
อยากจะให้คนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะมาพัฒนาต่อยอดชิ้นงาน
ก็อยากให้มาเรียนรู้นะไม่อยากให้เป็นงานของคนเกษียณ
ผู้เท่าผู้แก่ในท้องถิ่นเท่านั้น
พยายามที่ชวนเด็กๆลูกๆหลานๆให้ชวนมาดูแล้วมาทำ
แต่ลูกหลานที่ทำงานอยู่เขาก็บอกว่าให้ถึงเวลาเขาก็คงอาจจะมา
เขาก็ว่าอย่างนี้นะแต่ให้หลานที่อยู่ตรงนี้
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนลูกมันไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหม
ลูกอยู่กับแม่เห็นแม่ทำก็อยากทำแต่ตอนนี้สมัยนี้เขาไม่ได้ทำตรงนี้
เขาก็ยังไม่ค่อยสนใจ อืมเราก็ได้เห็นแล้วนะว่ามีความตั้งใจ
อยากจะถ่ายทอดนะคะส่วนเรื่องของการสั่งจองนี่ถือว่า
ได้รับความนิยมอย่างมากก็ต้องสั่งจองกันล่วงหน้าหน่อยแล้วกัน
เพราะว่ากระบวนการทำเนี่ยเรียกว่าเป็นต้นฉบับเป็นออริจินัลตั้งแต่การปั่นฝ้าย
การทอกระบวนการเลือกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะคะถือว่าเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของชาวสุโขทัยจริงๆ
อันนี้คือทองใช่ไหมคะไหมทอง เส้นทองเป็นเส้นทองเลยค่ะคุณ
เอามาทอสลับกับฝ้ายก็จะได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่ง มันก็จะแวบเนาะ
เวลาสวมใส่ อ่าก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มาฝากกันตรงนี้เอา ใช่